โอ้โหสภาพโครนเกลอะกรังแบบนี้อะช่วยกันนะพี่นะ
เดี๋ยวมาช่วยนะสักครู่นะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวแล้วนะคะ
แหมคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยต้องถือว่า
หลายพื้นที่ผ่านพ้นวิกฤตเรื่องน้ำท่วมกันไปแล้ว
หลายพื้นที่ก็ยังคงต้องเผชิญอยู่กับพื้นที่ที่เสี่ยงภัยนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยภาพรวมแล้วฝนจะลดลง
แต่อย่าเพิ่งเบาใจไปค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้สิบกันยายนไปถึงสิบสี่กันยายน
ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนลงมาอีกแต่ก็ต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องภาคกลางช่วงนี้ในหลายหลายจังหวัดนะคะ
ที่ต้องรับมือกับฝนที่จะไหลลงมาจากทางตอนบนด้วยเพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยละกันจาก
แผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงโมเดลอากาศนะคะ
สังเกตวันนี้พื้นที่โดยรวมในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะไม่ค่อยมีกลุ่มฝนปกคลุมหนาแน่นมากนัก
แต่ว่าปัจจัยหลักมีอยู่สองปัจจัยก็ยังคงมีอยู่
คือร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศอย่างเช่นแถบเมียนมาเนี่ยนะคะ
รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันก็ยังคง
พื้นที่เช่นกันพื้นที่ไหนที่เคยเป็นพื้นที่ที่ซ้ำตกบ่อยก็ยังคงเจออยู่
ส่วนภาคกลางค่ะวันนี้ก็ตกกระจาย
ส่วนจังหวัดชัยนาฏลบบุรีอ่างทอง
ภาคตะวันออกนะคะก็มีฝนตกได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่กระจายไปทั่วจังหวัด
จันทบุรีและตราดยังคงเป็นพื้นที่รับน้ำฝนอยู่ต่อเนื่อง
คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะคะเหมือนกับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ
แต่ว่าวันนี้โอกาสเกิดฝนมากหน่อยร้อยละหกสิบของพื้นที่

ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะวันนี้ตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
พื้นที่จังหวัดระนองพังงามีโอกาสเกิดฝนมากนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนตกกระจายประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนได้ประปรายในช่วงช่วงในช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกหรือภาคเหนือบางพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกในช่วงที่ผ่านมา
ช่วงนี้น้ำลดลงแล้วเราก็จะเห็นสภาพที่มันอาจจะต้องเก็บกวาดทำความสะอาดหนักหน่อย
สู้กันต่อไปนะคะขอให้มีกำลังใจและทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอน
ดิฉันคงต้องขอตัวไปเคลียร์พื้นที่แถวหมู่บ้านก่อนนะคะ
มีดุ๊กดิ๊กเนี่ยมาช่วยเก็บขยะเป็นหมาแสนรู้คุณผู้ชมฝึกมาดีน่ารักมากเลย